เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่แคนดี้รากแก่นของเรานะคะ

คราวนี้นะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
ส่งน้องดุดดิวค่ะไปเกาะรั้วประตูบ้านเลย
ชื่อบ้านก็ปังมากบ้านเงินพันล้าน
พิธีใหญ่มากนะคะแล้วก็ความอลังการงานสร้างเพียบเลยค่ะ

ติดตามได้กับน้องดุดดิวบันเทิงไทยรัฐจัดไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะที่บ้านเงินพันล้านตอนนี้อยากจะให้ดูพิธีด้านหลังดิวตอนนี้ค่ะพี่แคนดี้รากแก่นนะคะกำลังรำบูชาองค์พญานาคนะคะ
ตอนนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อของพี่แคนดี้ค่ะที่เชื่อว่าตนเองนั้นมีสายยานพญานาคนะคะตอนแรกพี่แคนดี้บอกว่าจะไม่รำในวันนี้นะคะ
สังเกตได้ว่าเทพที่มาเป็นองค์ประธานในพิธีของปีนี้นะคะ
พระแม่ธรณีบีบมวยผมพ่อแก่ที่บ้านบานเย็นนับถือนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลได้จัดบายสีชุดใหญ่สมตามความตั้งใจของครอบครัวค่ะ
ก่อนที่พิธีบูชาพญานาคจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ
มีพิธีส่งในช่วงเช้ารวมไปถึงพิธีพรามค่ะ
โดยมีเพื่อนศิลปินนะคะพี่ดาวมายุรีมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
ความน่าสนใจอีกหนึ่งอย่างของพิธีทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะคะ
มีพิธีที่พี่แคนดี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อความเป็นมงคลของชีวิต
ก็คือการขอขมากรรมแก่คุณแม่บานเย็นค่ะ
อย่างที่เราทราบกันว่าบ้านหลังนี้พี่แคนดี้ตั้งใจสร้างและมอบให้คุณแม่บานเย็นนะคะ
ซึ่งระหว่างที่ได้กราบขอขมาคุณแม่บานเย็นรวมถึงขอพร
แคนดี้เองก็กลั้นน้ำตาแห่งความปลื้มใจเอามาเอาไว้ไม่อยู่ค่ะ
ทำเอาคนที่มาร่วมพิธีเองก็ปราบปลื้มไปกับความรักของคู่แม่ลูกคู่นี้ด้วยค่ะ
หลังจากที่เสร็จพิธีขอขมากรรมแล้วนะคะก็มีเหตุการณ์อีกหนึ่งอย่าง
ซึ่งเป็นความอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม
พระอาทิตย์ทรงกรดรับวันจันทร์มงคลเลยค่ะ
ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มพิธีนะคะ
เราได้พูดคุยกับทางพี่แคนดี้อีกด้วยเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของพี่แคนดี้กันค่ะ
ระหว่างพิธีบวงสวงเมื่อสักครู่มีอีกหนึ่งพิธีหนึ่งสำคัญมากเลย

มีช่วงหนึ่งเหมือนพี่แคนดี้แบบหันไปมองด้านบนฟ้าตอนนั้นแบบ
รู้สึกอะไรหรือสัมผัสอะไรได้คะพี่แคนดี้
คือคิดถึงคุณพ่อนะคะแล้วก็เลยบอกว่า
อธิษฐานจิตเชิญคุณพ่อลงมาร่วมพิธีด้วยนะคะแล้วก็
คือจริงวันนี้ทำบุญบ้านใจเราอยากให้คุณพ่ออยู่
เห็นความสำเร็จของเราแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อท่านก็เสียไปสี่ปีแล้วนะคะ
สี่ห้าปีแล้วเราก็เลยเรียกท่านมาจากสวรรค์

พระอาทิตย์ทรงกรด พอดีเลย
ใช่ค่ะเราก็เลยหันขึ้นมาโอ้สงสัยพ่อคงรับรู้แหละนะคะ
ก็เชิญพ่อมาด้วยมาร่วมพิธีด้วยค่ะ

นี่เป็นตัวเลขจากน้องเศรษฐีนะลูกสาว
ใช่นะคะจุดทูปมาก็คือเห็นตัวเลขนี้เลย

นี่นี่นี่ดูได้เลยนะคะ

ใช่ให้เห็นเองดูเองนะคะแต่จะบอกว่าสองเลขบน
นี่คือเลขที่บ้านอีกหลังหนึ่ง

นี่ อย่าอั้นนะ
แล้วก็ที่สำคัญเลขที่บ้านของพี่แคนดี้
หลังนี้คือเลขที่บ้าน แปดห้าค่ะ
เป็นเลขแบบเป็นเลขมงคลแต่ว่าก็คือเป็นความบังเอิญ

ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีมงคล
แล้วก็แบบว่าได้ร่วมกราบองค์ปู่องค์ย่าด้วยนะคะ

ก็มาได้ทุกเมื่อเลยค่ะที่นี่ค่ะ
คุณมากค่ะ คุณผู้ชมคะ
เดี๋ยวดิวแล้วก็พี่แคนดี้จะลากันไป

ตอนแห่พระขึ้นบ้านโอ้โหมันม่วนจอยม่วนมาก

โอ้โหพิธีใหญ่นะคะ
แล้วเมื่อสักครู่นะคะเลขทูปที่จุดได้ก็คือหกหก
ส่วนเลขที่บ้านก็คือ แปดห้า นั่นเองนะคะ
ปังแน่นอนให้สมกับชื่อบ้าน